เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสองคลิปนี้ค่ะถูกแชร์อยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
ออกมาฉลองกันใหญ่เลยครับคือถึงขั้นที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยวันนี้
ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าพอยกเลิกเคอร์ฟิลล์แล้วเนี่ยถ้ายังคงฝ่าฝืนแบบออกมาแว้นมาอะไรกันอะ
อาจจะมีการพิจารณาประกาศใช้เคอร์ฟิลล์อีกรอบนึงนะ
พอยกเลิกเคอร์ฟิลล์เป็นการทดลองดูก่อนว่ายกเลิกแล้วจะเป็นยังไง
ไปดูสองคลิปนะคะคลิปแรกเป็นคลิปแว้นกันค่ะ
ปลดปลดล็อกวันแรก
คือเสียงในคลิปเสียงผู้หญิงบอกว่าปลดล็อกวันแรก
แต่รถกระบะดิฉันไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าแว้นหรือเปล่านะคะ
แต่ว่ามาเบิ้ลเครื่องซิ่งกันอยู่แบบนี้ค่ะ
ใช้ชื่อว่าขยะซิ่งเป็นรถกระบะหลายคันเลยค่ะ
รวมตัวเบิ้ลเครื่องเสียงดังแล้วก็ควันดำบนถนนอย่างที่เห็นนะคะ
คนอื่นโอ้โหรถคันอื่นไม่กล้าวิ่งผ่านอะ ครับ
ปล่อยให้แบบเบิ้ลกันไปให้หนำใจก่อน

เกิดขึ้นที่กลางสี่แยกไฟแดง

บอกว่าคิดถึงเขาแต่มาหาเราแค่บางคืน แล้วพี่ก็ทิ้งน้องไปให้น้องกับควายก็มีน้ำตาเพราะรักพี่จนสุดใจแต่สุดเสียดายตลอดมาวาสนาน้องมีน้อยแต่ให้เต็มร้อยตลอด โอ้โห

ตอนกลางคืน แล้วก็ไปเต้นกันแบบนี้
ตรวจสอบแล้วนะคะเป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำ
มิถุนายนที่ผ่านมาครับคือล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ค่ะ
เจ้าของโพสต์และคนที่อยู่ในคลิปหกคน
เป็นเยาวชนชายอายุสิบห้าเท่านั้นเองนะคะ
ไปพบตำรวจสพคลองหงคอหงค่ะ
คือเจ้าของคลิปก็บอกว่าที่เขาไปเต้นกันแบบนี้
เพราะก่อนหน้านี้มีการแชร์คลิปวิดีโอจากเพจดังเพจนึง
แล้วก็บอกไปในโพสต์ว่าถ้ามีคนคอมเมนต์เกินร้อยคอมเมนต์
ตัวเองจะเต้นแบบที่แชร์อยู่บ้าง
ปรากฏว่าคนมาคอมเมนต์เกินคาดหมาย
ก็เลยต้องทำคลิปเต้นตามที่รับปากเอาไว้
ระหว่างทางกลับบ้านไปเดินเล่นกันมาในตลาดนัด
เปิดท้ายขายของประมาณสามทุ่มถึงสี่แยกไฟแดง
ช่วงที่ติดไฟแดงเลยชวนกันเลยไปเต้นทำคลิปเอาไปโพสต์
มีสี่คนที่ยืนเต้นกันบนถนน
อีกสองคนก็คือเปิดเพลงคนนึงถ่ายคลิปคนหนึ่ง
รวมแล้วกลุ่มนี้เขามีกันหกคนอายุแค่สิบห้าเองค่ะ
เขาก็บอกว่าสำนึกผิดแล้วทำไปคึกขนองตามภาษาวัยรุ่น
อยากจะขอโทษสังคมอย่าทำตามนะ
ยืนยันว่าจะไม่สร้างปัญหาแบบนี้อีก
ตำรวจก็ว่ากล่าวตักเตือนทำประวัติเอาไว้แล้วเปรียบเทียบปรับนะคะ
ประมวลกฎหมายอาญารวมถึงตามพรบรถยนต์ด้วยนะคะ

แต่ตรวจสอบแล้วก็คือน้องเขาบอกว่าไม่ได้ฝากเคอร์ฟิลล์

ค่ำวันที่ยี่สิบวันที่สิบสองมิถุนายน
แต่พอเห็นคลิปลักษณะแบบนี้ค่ะ
ทำให้วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก็ออกมาพูดถึงกรณีการยกเลิกเคอร์ฟิลล์วันแรกเมื่อคืนนะคะ
ก็มีข่าวมีคนแชร์มีคนโพสต์กันเยอะ
ว่ามีกลุ่มเด็กแว้นมาสร้างความวุ่นวายกันค่อนข้างเยอะ

ผู้ปกครองทั้งสังคมต้องช่วยกัน

การประกาศใช้เคอร์ฟิลล์อาจจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ทดลองยกเลิกเคอร์ฟิลล์กันดูก่อน วันนี้จับไปติดคุกเลยนะ แล้วจะประกุมการก็ว่าอีกที ถือว่าวันนี้มันมีพรกฉุกเฉินอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นสร้าง
ความรำคาญให้กับคนอื่นแล้วก็แพร่เชื้อ ผมไม่ได้สั่งการให้ตำรวจเจ้าที่เขามีด่านอยู่แล้วต้องตั้งด่านเดิมมันด่านเคอร์ฟิวนี่ก็ด่านเด็กแว้นเนี่ยก็ปรับไปสิครับ อืม พรกฉุกเฉิน ยังอยู่นะคะจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนอืมครับ

ไม่มีด่านเคอร์ฟิลล์ก็ตั้งด่านกวดขันเด็กแว้นก็ได้